ตัวเลขในภาพรวมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากการแถลงของสบคนะครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.
แถลงเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่วันนี้นะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม คน
ค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ทะลุพันกว่านะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย
พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเดินทางมาจากต่างประเทศสองนะครับ
รวมผู้ติดเชื้อของไทยตั้งแต่โควิดระลอกแรกเลยนะครับ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ
เสียชีวิตไปแล้วสี่ศพนะฮะสำหรับวันนี้นะครับที่เสียนะครับ
รวมแล้วเสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดศพด้วยกัน คือเราดูเรื่องของผู้หายบ้างก็ได้
ใช่ไหมฮะที่รักษาหายก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าของไทยเนี่ยสี่หมื่นห้าตอนนี้รักษาหายแล้ว
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ราย นะฮะ ค่ะ
ยังอยู่ในโรงพยาบาลในการรักษานะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
มีอาการหนักนะครับในจำนวนนี้ สองร้อยยี่สิบสาม ราย
แล้วต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยห้าสิบห้ารายนะฮะ
ซึ่งอาการแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป นะครับ ใช่ค่ะ
ก็ภาวนาให้ หายกันทุกคนก็แล้วกันนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
สี่คนวันนี้นะครับที่สบคแถลง มีผู้หญิงอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
เป็นคนไทยนะครับคนกรุงเทพนะครับแล้วก็มีชายไทยอายุเจ็ดสิบแปดปีด้วยนะครับ
รวมทั้งหญิงอินเดียวัย แปดสิบหก ปีนะครับและอีกคนนึงเป็นผู้ชายไทยอายุ สามสิบ ปี
ทุกคนจะมีประวัติเกี่ยวกับมีโรคประจำตัวนะฮะซึ่งเป็นอาการแทรกซ้อนขึ้นมานะครับ
สำหรับเวลาที่ติดโควิดสิบเก้าเข้าไปนะครับ ส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ
สิบเก้า เมษายนตัวเลขเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
สำหรับเข็มแรกนะครับให้กับคนไทยเนี่ย
เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนนะฮะในช่วงนี้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย รายนะครับ
เข็มที่สองเนี่ยฉีดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ถ้ารวมตัวเลขทั้งหมดนะครับวัคซีนโควิดสิบเก้าตอนนี้
ฉีดให้กับคนไทยไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถึงสิบเก้าเมษายน รวม หกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสิบ เข็ม
แยกเป็นเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองแบบนี้นะครับ
มีเก้าหมื่นกว่าคนนะครับที่ได้รับสองโดสสองเข็มเรียบร้อยแล้ว
คือถ้านับจากสัดส่วนประชากรของไทยเนี่ยหกสิบหกล้านคน

ซึ่งเราต้องต้องเดินหน้ากันต่อไปให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้นะฮะ
ต้องรอวัคซีนล็อตใหญ่สำหรับประชาชนทั่วไปเข้ามาก่อนนะครับ
มาจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงเมษายนนะครับ
กระจายไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด ใช่ค่ะ

มีหกจังหวัดที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่เป็นคลัสเตอร์นะฮะ

คือชัยนาฏปัตตานีนราธิวาสยะลาสตูนและระนองนะฮะ
คือตอนนี้นะคะนอกจากจะให้กำลังใจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคน
ให้หายป่วยให้เร็วที่สุดคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
ดังนั้นมาดูเรื่องของความพร้อมในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เรื่องของเตียงในการรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกคนจะต้องเข้าถึงแพทย์
จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลจะมีการจัดคิวให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ย้ำมาแบบนี้นะคะคือถ้ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเยอะ
ก็จะต้องแบ่งหน่วยบริการออกไปโรงพยาบาลที่มีเตียง
มีอุปกรณ์แพทย์ครบถ้วนสำรองไว้
ให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างเต็มที่
คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะถ้าผู้ป่วยอาการน้อย
หรือไม่มีอาการก็จะสามารถอยู่ในโรงพยาบาลสนามได้
คือตามกฎหมายแล้วต้องย้ำแบบนี้นะคะ
ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่สามารถปฏิเสธการรักษาได้นะคะ
ไม่ใช่คุณบอกว่าคุณติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วแต่คุณไม่อยากไปโรงพยาบาล
คุณไม่อยากเข้ารับการรักษาคุณจะไปซื้อยากินเอง
เหมือนกรณีที่บุรีรำที่เราเล่าไปเมื่อวาน
ที่เขาไม่ยอมไปหาคุณหมอไม่ยอมบอกคุณหมอ
ไม่ยอมให้ข้อมูลว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
แล้วตัวเองติดโควิดสิบเก้าแล้วก็ดูแลตัวเองไปไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อันนี้เสี่ยงมากนะคะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ดังนั้นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่สามารถปฏิเสธการรักษาได้
หากผู้ป่วยถึงมือหมอเร็วเท่าไหร่
ผู้ป่วยก็จะยิ่งหายเร็วเท่านั้นและโอกาสการแพร่เชื้อก็จะน้อยลงไปด้วยนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าเรื่องของการจัดหาเตียง
รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะที่ตอนนี้อาจจะยังมีผู้ป่วยที่ตกค้าง
ยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษาเนี่ยนะคะในกรุงเทพจะมีอยู่ห้าร้อยห้าราย
คุณหมอทวีสินบอกว่าตอนนี้จัดสรรเตียงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะแยกส่งต่อประเภทของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ
แบ่งเป็นสามกลุ่มตามหน้าจอนะคะกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่มีอาการน้อย
เช่นไอเป็นไข้ตาแดงหรือไม่มีอาการ
ที่เขาแบ่งสรรพื้นที่ทำเป็นลักษณะของโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีเหลืองคือมีอาการไม่รุนแรง
ค่ะแต่จะมีอาการในลักษณะเหนื่อยหอบหายใจเร็วมีความเสี่ยงมีโรคประจำตัวนะคะ
กลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มที่อาการค่อนข้างจะหนักหน่อย
เหนื่อยหอบหายใจลำบากเอ็กซาเรย์ปอดแล้วติดเชื้อรุนแรงมีภาวะปอดบวม
สองกลุ่มนี้ค่ะสีเหลืองกับสีแดงจะต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ ตัวเลขต่างๆที่เมื่อวานนี้ได้มาจากทางหนึ่งหกแปดทางท่านอธิบดี ท่านสมศักดิ์นะครับ
กรมการแพทย์นะครับอัครศิลป์นะครับได้รายงานไปว่าห้าร้อยกว่าคนเนี่ยก็เกือบหกร้อยนะฮะตีซะหกร้อยกว่าเนี่ย ทั้งหมดอยู่ในการดูแลแล้วนะครับแล้วก็จะพยายามสำหรับสีเหลืองและสีแดงที่มีอยู่ประมาณสักไม่ถึงร้อยคนเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะพยายามหาเตียงให้ได้ภายในวันนี้
คุณผู้ชมคะมีข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนเตียงสำหรับผู้
การแพทย์ค่ะบอกว่าผู้ป่วยที่มีอาการที่ในโรงพยาบาล
สังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพแปดแห่งเนี่ยนะคะ มีผู้ ครับ
ป่วยได้นอนรักษาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามเตียงนะคะได้รับ
การรักษาเรียบร้อยนะคะ ผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการอยู่ใน
โรงพยาบาลสนามสี่แห่งอะค่ะก็มี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เตียง
นะคะ ส่วนโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน สี่ร้อยสี่สิบ
สาม เตียงนะคะ รวมแล้วเนี่ยผู้ที่ได้รับการรักษา เจ็ดร้อย
สิบเจ็ดเตียงเตียงยังเหลือนะคะเตียงยังเหลือเก้าร้อยสาม
สิบสาม เตียงแต่ไม่อยากให้มีผู้ป่วยเพิ่มนะคะเตียง
เหลือเผื่อไว้ดีแล้วแต่ไม่อยากจะให้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
ในจำนวนที่เยอะเยอะนะคะ ครับก็เป็นการยืนยันว่ามี
เตียงรองรับเพียงพอนะฮะคือขั้นตอนก็เวลาท่านอยู่ใน
กลุ่มเสี่ยงท่านไปตรวจหาเชื้อ ท่านก็กลับไปรอที่ ค่ะ
บ้าน แล้วก็รอทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าตกลงท่าน
เนี่ยตรวจโควิดสิบเก้าแล้วติดหรือไม่ติด ค่ะแล้วอยู่ใน
กลุ่มไหนนะคะ สีเขียวสีเหลืองสีแดง ครับ คือบางคนที่มี
ปัญหาที่เราเห็นกันในช่วงเวลานี้ก็คือพอเขาได้รับ
แจ้งว่าเขาติด เขาก็รออยู่ที่บ้าน แต่ยังไม่มี อืม ค่ะ
รถมารับไปโรงพยาบาล หรือว่าจะไปโรงพยาบาลสนาม ใช่
ที่ไหนก็แล้วแต่บางคนรออยู่สองวันสามวันสี่วันห้า
วันจากติดคนเดียวเป็นในบ้านติดด้วยอย่างนี้ก็มี
นะฮะซึ่งตอนนี้สบคบอกว่า กำลังแล้วเร่งเต็มที่แล้วแต่
ยืนยันว่ามีเตียงรองรับแน่นอนแน่นอนนะครับว่าความหวัง
หนึ่งเดียวของคนทั้งโลกรวมทั้งคนไทยประเทศไทยด้วย
คือเรื่องของวัคซีนวัคซีนโควิดสิบเก้าคำถามที่มีมาก็คือว่า
ในส่วนของไทยจนถึงขณะนี้เนี่ยจากประชากรหกสิบหกล้าน
คนที่ต้องทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยก็ต้องฉีด
วัคซีนโควิดสิบเก้าให้ถึงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ค่ะ

ช้าไปไหมการจัดหาวัคซีนแบบไหนยังไง
ทำไมไม่จัดมาเยอะตั้งแต่แรก
วันนี้ท่านนายกออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะประเด็นที่คุณผู้ชมถามมานะคะ
กรณีโรงพยาบาลเอกชนที่จะมีการจัดซื้อวัคซีนมาเอง
แล้วใครพอมีสตางค์ที่จะจ่ายได้ไปฉีดเองแบบนี้มันจะได้ไหม
จะได้ไหมนี่นะฮะเดี๋ยวฟังท่านนายกนะครับ

วันนี้มีประชุมคอรมอนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าที่มีการเรียกร้องบอกว่าให้เอกชนเนี่ย
พลเอกประยุทธ์บอกว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
และได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อหารือแนวทาง
กับทางโรงพยาบาลเอกชนและผู้เกี่ยวข้องแล้ว
เรื่องการจัดหาวัคซีนนำเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้น
เพราะขณะนี้วัคซีนโควิด สิบเก้า ได้รับการตรวจสอบแล้วว่าปลอดภัย
และจะเปิดให้เอกชนเนี่ยสามารถนำเข้ามาได้ท่านนายกบอกนะครับ
แต่การนำเข้าของเอกชนพลเอกประยุทธ์บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะทางผู้ผลิตวัคซีนของต่างประเทศเองเนี่ย
เขาก็ต้องขออนุญาตจากทางรัฐบาลของประเทศนั้นที่เอกชนเขาจะรับเข้ามาเช่นกัน
ยืนยันว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ผูกขาดการจัดซื้อวัคซีนนะครับ
แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างปลอดภัยสำหรับประชาชน
เพราะบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเขาจะไม่รับผิดชอบ
หากเกิดผลกระทบหรือว่าผลข้างเคียงขึ้นมากับประชาชน
รวมถึงการฉีดวัคซีนจะช้าไปหรือว่าน้อยไป
แต่ได้พยายามเร่งรัดให้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุด
โคต้าที่มีอยู่ ให้ไปได้เร็วที่สุดอย่างทั่วถึงที่สุดแล้ว
รัฐบาลไม่เปิดทางให้เอกชนเป็นเรื่องผูกขาดอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะผม ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยนะครับคิดแต่เพียงว่าทำอย่างไรจะปลอดภัยทำอย่างไรจัดหาได้แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป ซื้อ เหมือนกับซื้อยาปกติทั่วไปได้นะครับเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้สถานการณ์ฉุกเฉินในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าบริษัทผู้ผลิตเอกผู้ผลิตเอกชนนั้นเขาไม่รับผิดชอบ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเป็นรัฐเนี่ยเป็นผู้จัดหา
ในขณะนี้ซึ่งต่อไปก็จะคงจะคลี่คลายตรงนี้ไปได้
นะครับ หลายครั้งที่ผมพูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง
เพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องคิด
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผมจะพูดช้าๆ
บางครั้งมันพูดเร็วมันก็พูดถูกบ้างผิดบ้าง
สะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้าง
ก็ขอให้เข้าใจก็แล้วกันนะ
ผมพยายามเต็มที่เพราะผมเป็นคน
ก็ให้ทำอะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะ

ท่านนายกก็ขอโทษเรื่องบางทีพูดข้อมูล

ใช่ค่ะคือมีคนไปแชร์ในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้

ส่วนเรื่องที่ว่าเอ๊ะทำไมนำเข้ามาช้าหรือว่านำเข้ามาน้อยในช่วงแรกเนี่ย
สั่งโดยประเมินจากสถานการณ์ที่ไทยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดี
จึงจัดหาตามสถานการณ์
รัฐบาลไม่ได้อยากให้มีความเสี่ยงสำหรับประชาชน
เพราะว่าวัคซีนตอนนั้นยังไม่ได้พิสูจน์
แต่ตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าปลอดภัย
เพราะฉะนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ทางภาคเอกชนสามารถนำเข้าได้ด้วย
แต่ก็ต้องขออนุญาตรัฐบาลเหมือนเดิมนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าวัคซีนซีโนแวคที่จะเข้ามา ยี่สิบสี่ เมษายน

พฤษภาคมจะมาอีกหนึ่งล้านโดส
แต่ก็ต้องดูเรื่องของนโยบายของรัฐบาลจีนด้วย
เพราะการนำออกจากจีนต้องขออนุมัติจากทางรัฐบาลจีน
ซึ่งไทยกับจีนก็หารือกันอยู่แล้ว
ส่วนแอสต้าเซเนกาที่สามารถนำมาผลิตในไทยได้
จะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่มิถุนายนประมาณ สี่ถึงหก ล้านโดส
แล้วจะเพิ่มจำนวนขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงสิ้นปีนี้จนครบทั้งหมด
ล้านโดสรวมกับซีโนแวคด้วย
ถึงสิ้นปีนี้เราจะมีวัคซีนโควิดสิบเก้าทั้งหมดหกสิบสามล้านโดส
แล้วก็จะมีวัคซีนทางเลือกที่จะจัดเพิ่มเข้ามาอีก
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าภายในสิ้นปีนี้
เพียงพอสำหรับการเกิดภูมิคุ้มกันหมู่สำหรับประเทศไทย
เพราะว่าเป็นความหวังจริงนะคะเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า